เป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนาหู
เมื่อกี้ใครดูข่าวใส่ไข่ก็คือพี่หนุ่มเล่าเป็นฉากไปหมดแล้ว
สำหรับต้องใช้คำว่าอะไรดีอะ
หนุ่มสาวสองรอบเหรอต้องให้ฉายาเขาว่าอะไรดี

สองคนที่เข้าไปประกอบกิจกรรมเข้าจังหวะกันในร้านซักผ้า
ที่เป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าของร้านอะ
เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปแบบไปแจ้งตำรวจเลยอะค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่เกิดเหตุเขาไปอยู่สองครั้งเขาไปสองครั้ง
กันยายนครั้งหนึ่งตุลาคมอีกครั้งหนึ่ง
คลิปนี้เนี่ยคือครั้งแรกกันยายนค่ะ
สองหนุ่มสาวขับรถสีขาวเนี่ยมาจอดที่หน้าร้าน
ผู้ชายลงมาใส่แต่เสื้อกางเกงไม่ใส่
แล้วเมื่อกี้นี้คือผู้หญิงคุกเข่าอยู่

แล้วเขาก็อ่ายื่นหน้าออกมา
คลิปนี้คือทางผู้ชายเนี่ยลงมาแล้วก็ถอดกางเกง

เดี๋ยวขอดูตั้งแต่ต้นคลิปก่อนได้ไหม

นี่คือร้านซักรีดยี่สิบสี่ชั่วโมง

คือไฟก็เปิดถ้าคนจะมาซักผ้าก็มาได้ตลอด

ใช่ค่ะแล้วก็ปิดประตูรถแล้วก็ออกไป
อันนี้ครั้งแรกครั้งแรกคือมาแบบครึ่งก่อน
ครั้งที่สองตุลาคมคราวนี้มาแบบเต็มเต็มตา

เต็มตาก็คือลงจากรถมาทั้งคู่
เปลือยท่อนล่างกันทั้งคู่
แล้วเข้ามาภายในร้านทั้งคู่ค่ะ

นี่จะเห็นผู้ชายเนี่ยก็จะเดินไล่
มันเป็นภาพต่อเนื่องนะต้องดูเป็นคลิปต่อเนื่องไปนะฮะ
คือสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะวนอยู่ในร้านเนี่ยสักแป๊บนึง

โดยลักษณะคือฝ่ายหญิงเนี่ยพยายามปิดปิดบังของสงวน

ฝ่ายชายเนี่ยที่เปลือยท่อนล่างเนี่ยก็พยายามเดินไล่ตาม

ซึ่งตรงเนี้ยคาดว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยเขาพอเขาเข้ามาเนี่ย

เออแต่ฝ่ายชายก็ยังคงเดินไล่ต้อนไปเรื่อย

นักศึกษาหรือคนเดินเข้ามาซักผ้าด้วยนะพี่อุ๋ย

คือข้างล่างไม่ใส่แต่ใส่รองเท้าหุ้มข้อ

แล้วก็เนี่ยอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้กันนะคะ

ผู้หญิงเดินหนีแล้วกลับไปขึ้นรถแล้วอืม

มันไม่ไหวอะนี่ร้านของเขานะไม่ใช่ม่านรูดไม่ใช่โรงแรม
ไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะมาทำอะไรแบบนี้
ก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สอนอนหนองจอก
เป็นพื้นที่ของตำรวจสอนอนหนองจอกนะคะ
คือเหมือนตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่า
แจ้งไปแล้วตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้า

เอาข้อมูลจากที่พันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐสอนแจ่ม
ผู้กำกับการสอนอนองจอกให้เอาไว้ก็คือ
รู้ตัวหนุ่มสาวคู่นี้แล้วครับ
เพราะว่าสองคนนี้เขาเป็นคนโทรมาเหมือนกับว่า

แล้วก็จะเรียกตัวมาสอบสวนถึงสาเหตุเหล่านี้ถูกไหมคะ
เขาก็เลยเหมือนโทรมาแสดงตัวก่อน
โทรมายอมรับก่อนว่าเออคือเขาสองคนเอง

เดี๋ยวทางข้อมูลล่าสุดของชายหญิงสองคนนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปให้อีกทีหนึ่งนะ
แต่ว่าทางเจ้าของร้านถ้าเกิดไล่ดูเหตุนะ
เจ้าของร้านซักผ้าหยอดเหรียญยี่สิบสี่ชั่วโมง

เกิดขึ้น๒๒กันยายนหกห้า
วันนั้นแม่บ้านร้านตรงข้ามโทรมาบอก
บอกมีนักศึกษาไปเห็นคู่หนุ่มสาว

พอเจ้าของร้านไปเช็คกล้องวงจรปิด
พบว่าช่วงเกิดเหตุคือสองทุ่ม
คู่หนุ่มสาวขับกระบะสีขาว

แล้วก็เปิดประตูมาแค่แค่เปิดประตูนี่ฮะ
แล้วก็พอเขา เหลือไปเห็นว่ามีนักศึกษาเนี่ย
อยู่ที่ร้านซักผ้าแล้วเห็นทั้งคู่เนี่ย
เขาเลยขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพนจอก
ติดป้ายประกาศหน้าร้านชัดเจนว่าใครมีเบาะแสเนี่ย

แต่ปรากฏว่ามันมีครั้งที่สองอีก

ขับรถยนต์สีขาวเข้ามาป้ายแดง

รถยนต์สีขาวป้ายแดง

แล้วฝ่ายชายเปิดประตูลงมาไม่ใส่กางเกง

แต่ไม่ถึงสามสิบนาทีขับมาจอดที่เดิมอีก

ลงจากรถด้วยสภาพเปลือยท่อนล่าง

พยายามจะมีเพศสัมพันธ์กันแต่ฝ่ายหญิงเห็นกล้องวงจรปิด

ซึ่งไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ทั้งสองครั้งเนี่ย

แต่ล่าสุดเหมือนกับเขารู้แล้วว่าเป็นคนเดียวกัน

ตอนแรกที่ไปแจ้งความก็คือตำรวจบอกไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ทำได้แค่แจ้งข้อหาอาณาจารย์และมีอัตราโทษปรับ

ข้อหากระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะ

มันร้านของเขาแล้วเขาเปิดให้ซักผ้า

พฤติการแบบนี้มันไม่สมควรจริง
ไม่รู้ว่าคุณจะรสนิยมหรือจะสร้างคอนเทนต์
แต่สำหรับเขาที่เป็นเจ้าของสถานที่เขาไม่โอเค
รถเอ่อรถรถออกรถเก่งผมไม่แน่ใจรถป้ายแดงแล้วก็ติดติดติดทะเบียนมาแต่รอบเนี้ยคือเขามีอะไรกันตั้งแต่ตีสองถึงตีสามโดยที่ว่าแบบ ค่อนข้างรุนแรงคือเปิดชัดเจนโชว์ชัดเจนนะครับ
ที่เราเห็นคลิปเนี่ยคือวันเดียวกันนะ

วันแรกเนี่ยมาเจอนักศึกษาเขาเลยขับรถออกไป

ที่ว่ามาวิ่งกันอยู่ในร้านแต่ก็สุดท้ายไปต่อในรถโอ้โหแล้วอยู่ตั้งแต่ตีสองถึงตีห้า
บอกเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะเจ้าของร้านบอกว่าเออ
ทำทำไมมาทำแบบนี้ที่ร้านเขาทำไม

ใช่ค่ะเพราะว่าคือเขาก็โทรไปแสดงตัวกับตำรวจเอง
ก่อนที่จะมีหมายเรียกมาไงเพราะว่าเห็นคงเห็นข่าวตัวเองแล้วค่ะ
ซึ่งเขาบอกแบบนี้เป็นการตอบเจ้าของร้านไปในตัวเลยนะคะ
ยอมรับกับการกระทำอนาจารย์ทั้งสองครั้ง
และขอโทษกับเจ้าของร้านและผู้เสพข่าวรวมถึงสื่อมวลชนทุกคน
เจ้าของร้านถามว่าทำทำไมมาทำแบบนี้ที่ร้านเขาทำไม
สาเหตุที่ทำลงไปเพราะว่า ขาดความยั้งคิด

สี่พยางขาดความยังคิดก็เลยทำ
สำนึกผิดแล้วพร้อมเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
คือเรื่องราวเริ่มต้นจากที่ว่าครั้งแรกสุดเลยที่มากระทำอนาจารย์ใช่ไหม
คือตอนนั้นเนี่ยเขากับแฟนเนี่ยตระเวนขับรถตู้ทึบมาส่งสินค้าให้ลูกค้าในระแวกร้านนี้
แล้วเหมือนเกิดอารมณ์ คือขับรถส่งของอยู่แล้วอยู่เกิดอารมณ์
และเห็นว่าเออพื้นที่ตรงนี้ที่จอดรถมันกว้างเหลี่ยมดี
ใกล้หอพักเกิดอารมณ์ก็เลยใช้คำนี้นะคะแวะกระทำอนาจารย์ซะหน่อย

แล้วก็แวะมาอีกรอบสองเพราะว่าถ้าเอาจากเหตุผลที่เขาให้ก็คือ
ที่จอดรถกว้างเหลี่ยมดีและใกล้หอพักเกิดอารมณ์
นี่ค่ะ อืมอะ คือ
ผมว่าตำรวจต้องต้องดำเนินคดีในในทุกข้อหาเท่าที่จะแจ้งความได้ใช่ไหม

มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องว่าคนสองคนไม่อายเหรอไม่อายนี่อะไร
แต่ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมันต่อเนื่องไปแล้วมันมีเหตุอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้จะทำยังไง
คือจริงเคสแบบนี้อย่างเมื่อสัปดาห์ก่อนมันก็มีข่าวเหมือนกันนะ
นักศึกษาเอ่ยนักเรียนเอ่ยในแต่ละที่ต่างมันก็มีแบบนี้มาให้เห็นเรื่อย
แต่มันเริ่มแบบโจ่งแจ้งขึ้นมากเรื่อยมันเป็นเพราะว่าบางทีบางคนมีเงินจ่ายหรือเปล่า
อาณาจารย์มันแค่ห้าพันแล้วจบหรือเปล่า
นี่ขนาดฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมนะฝ่ายชายก็ ตอนตอนหลังนะที่ลงไปในร้าน